ดูคู่รักคู่นี้บ้างดีกว่าอุตส่าห์หนีร้อนจากเมืองไทย
นู้นไปไกลถึงต่างประเทศจะพูดถึงอาเล็กธิรเดช
แล้วคุณเต้ยจรินพรนะคะก็คือไปเนี่ยไปไกลกันมากเลยคุณนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยแฟนอยากจะเห็นเหลือเกินว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีภาพคู่
รอแล้วรออีกโอ้ไม่เห็นสักที
แลนดิ้งถึงเมืองไทยเอ้ายังไม่เห็นยังเงียบกิบนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะคู่นี้เขาก็ปล่อยให้แฟนเนี่ย

เป็นภาพน่ารักค่ะที่ทั้งคู่นั้นเขาไปหม่ำซูชิกัน
ก็เลยขอแชร์ภาพหน้าใกล้กันแบบนี้คุณผู้ชม
แม่น่ารักเนาะ
แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือรูปคู่รูปแรกของคู่นี้
ที่โพสต์ด้วยตัวเองค่ะ
ตั้งแต่ออกมาบอกว่ากำลังคุยหาคุยกำลังคบหากันอยู่นะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับที่ได้เห็นคงจะฟินไปตามกันนะจ๊ะ
ทิ้งภาพไว้นานนิดนึงเพราะว่าเป็นภาพแรก นะคะ
หลายคนก็ออกมาแซวว่าเออนะคะเพิ่งเห็นในภาพแรก
แต่ว่าแฟนคลับหลายคนนะคะเขาก็บอกว่าเชียร์คู่นี้เหลือเกินนะคะ
ที่ไม่ลงรูปคู่ก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เปิดตัว
ถือว่าเป็นภาพคู่ภาพแรกของทั้งคู่
เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะได้ติดตามในหลากหลายอิริยบท
นอกจากการกินมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมช่วง